คุณผู้ชมครับมีชายหนุ่มคนนึง
ไปถึงเขาก็บอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ล้อคืนเนี่ยยังไงคืนเป็นเงินให้ก็ได้
ไม่รู้คุยกันไปคุยกันมายังไงนะครับสุดท้ายถูกซ้อมปางตาย
นะครับ
ดูดิใครตายดูดิ ทำไม ทำไม พอแล้ว

คือเอาผ้ามาผูกคอเขามาคอยดึงคอยรั้งด้วยนะฮะ

เสื้อขาวที่มากันเนี่ยคือเมื่อกี้ก็ไปเตะเขานะ มีเสียงตะโกนอยู่นะฮะ
เสียงผู้หญิงคอยห้ามบอกให้นิกพอเนี่ยฮะ มีนี่มีนิกมีบอยมีต้อเนี่ยฮะ
แต่เสียงตอนแรกเนี่ยชัดเลยบอกจะเอาให้ตาย
ใช่ไหมที่เขาคุยตอนแรกอะที่มีเสียงอะนะฮะ
ชัดเลยคำพูดบอกจะเอาให้ตายนะครับ
นี่เป็นคลิปที่ผู้ชายสามคนรุมทำร้ายทั้งเตะทั้งกระทืบคนเจ็บนะครับ
สุดท้ายเขาก็นี่ฮะโอ้โหมีคนนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
บ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
เราได้ไปคุยกับคนเจ็บแล้วนะฮะตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้ว
นี่เกือบตายเหมือนกันนะครับ ธีรศักดิ์ฉายลิ้มนะครับชื่อเล่นชื่อแว่น นี่อายุยี่สิบหกปีนะคือธีรศักดิ์เนี่ย
มีแม่มาคอยดูแลอยู่ ธีรศักดิ์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เขาจำได้ว่าคืนนั้นเขาไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วก็ถูกรุมทำร้าย
สาเหตุยังไม่ทราบแน่ชัด กลุ่มที่รุมทำร้ายเขาไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
เป็นแค่คนรู้จักกันนี่ฮะเห็นไหมนิกบอยแล้วก็ต้อ
ธีรศักดิ์บอกแค่คนรู้จักกันคาดว่าที่มาทำร้ายเขาน่าจะเป็นเรื่องเก่า
ที่เคยมีปัญหากันมาก่อนตอนนั้นเนี่ย
ธีรศักดิ์บอกผมเคยไปทวงล้อรถจักรยานยนต์จากกลุ่มผู้ก่อเหตุ
แล้วก็บอกไปว่าถ้าเกิดไม่ได้ล้อคืนเนี่ยขอเงินคืนก็ได้
สุดท้ายมาเจอกันคืนนั้นเนี่ยถูกรุมกระทืบปางตาย ค่ะ
ก็กลับมาแล้วหลังจากนั้นก็หลังจากนั้นทางนู้นเขาก็ไอ้นี่ลุมไอ้นี่ผมครับ กลุ่มนี้เคยเคยรู้จักกันมาก่อนไหม รู้ครับ
เป็นเพื่อนกันหรือยังไง ไม่ใช่เป็นเพื่อนครับ คือเหมือนกับว่ารู้จักกันแค่คร่าวๆอันนี้ครับรู้จักกันแค่รู้จักกันเฉยๆครับได้
ใจผมผมคิดว่าน่าจะเหมือนกับว่าคงจะมีเรื่องเก่าด้วยแหละครับ ไอ้ผมเองผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เรื่องเก่าคือเรื่องอะไรอะ
ส่วนแม่ของคนเจ็บนะครับบอกว่าไปแจ้งความกับตำรวจมานะฮะ
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ต้องรอใบรับรองแพทย์ก่อน
เพื่อจะดูอาการว่าเจ็บขนาดไหนแบบไหนอย่างไร
แต่ก็ลงในสำนวนไว้ให้แล้วนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
จากนั้นก็จะขยายผลออกหมายเรียกหรือหมายจับให้

มันมีคลิปตอนเกิดเหตุชัดเจน
ลูกชายก็รู้ตัวคนก่อเหตุเป็นอย่างดี
อยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งจับกลุ่มพวกนี้ให้ได้
แล้วขอแจ้งข้อหาดำเนินคดีฐานพยายามฆ่าด้วย
เพราะแม่บอกเห็นคลิปแล้วมันโหดร้ายมาก
เราไปตามคนก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
กลุ่มคนก่อเหตุสามคนนี้นะครับ
ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์นะฮะ
ซึ่งคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า
เขาเป็นช่างซ่อมรถนะ
แล้วก็มาทวงล้อรถจักรยานยนต์ที่นี่
นี่ฮะ แต่ตอนนั้นน่ะไม่รู้ล้ออันไหนนะฮะ
เขาก็เลยบอกถ้าไม่ได้ล้อคืนก็ขอเงินคืนก็แล้วกัน

ก็เจอแต่รถจักรยานยนต์หลายคันแล้วฮะ
แล้วก็มีคันสีชมพูของกลุ่มผู้ก่อเหตุที่จอดทิ้งเอาไว้ด้วย
ถามญาติญาตินะบอกว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย

ก็คือในนิกคนเสื้อแดงนะครับ
แล้วก็มีในบอยนะครับที่อยู่ในคลิปเนี่ยจะคนเสื้อขาวนะครับ
แล้วก็ในต้อคนเสื้อลายในคลิป
ผู้หญิงที่ได้ยินเสียงที่ว่าตะโกนห้ามอยู่เนี่ย
ถ่ายคลิปด้วยนะฮะอันนั้นคือคือแฟนของนิกนะครับ
เราก็โทรไปคุยนะฮะได้เบอร์มานะฮะกลุ่มฝั่งคนก่อเหตุเนี่ย
เขายอมรับว่าเขาพาพวกไปกระทืบคนเจ็บจริงนะ

บอกว่าปมเหตุมาจากเรื่องไปทวงล้อรถจักรยานยนต์นั่นแหละ
แต่เขาอ้างว่าถูกฝั่งคนเจ็บเนี่ยหาเรื่องก่อน
เอาเป็นว่าตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนก่อเหตุแล้ว
เดี๋ยวจะติดตามตัวมาแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป

เพราะว่าคลิปหลักฐานก็ค่อนข้างจะชัดเจนอยู่แล้วนะคะ